สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับจากสภาพอากาศเมืองไทยที่ร้อนละอุจนพูดได้ว่าร้อนที่สุดในแถบอาเซียนนะครับ
ไปถึงสภาวะภัยแล้งที่เกิดขึ้นติดต่อกันต่อเนื่องตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมามาจนถึงณขณะนี้
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นผลพวงมาจากปรากฏการณ์เอลนิโยนะครับจากการตรวจสอบแล้วก็ติดตามอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งเป็นองค์กรที่ทำในที่ในการติดตามรวมไปถึงคาดการณ์สภาวะอากาศทั่วทุกมุมโลก
คาดการณ์นะครับว่าปรากฏการณ์เอลนิโยกำลังจะหมดไปภายในสองเดือนนี้
แน่นอนสิ่งที่จะเข้ามาแทนที่ก็คือปรากฏการณ์ลานิยามีโอกาสเกิดขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
สิ่งนี้เองเลยครับหลายคนเอาไปเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในปี สองพัน
ปีนั้นเกิดลานิยาเช่นเดียวกันสิ่งที่ตามมาก็คือหลายคนยังคงจำกันได้นะครับ
หมดทั้งมวลนี้จริงเท็จแค่ไหนโอกาสเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะครับคุณ
ในโลกออนไลน์ตอนนี้เทียบเคียงกับข้อมูลกรมอุตุนิยมวิทยาที่
มีการติดตามสภาวะดังกล่าวมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ทั่วโลกรู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็หมดประมาณเดือนพฤษภานี่ก็หมดแล้วนะครับ ครับ
ในที่ร่มก็คงจะมีบ้างเพียงแต่จะไม่เหมือนปีห้าสี่เพราะห้าสี่นั่นเป็นรายย่ารุนแรงนะครับ
ในช่วงนี้จะเป็นลักษณะของพายุดูร้อนนะครับ
ซึ่งฝนในช่วงนี้อาจจะไม่ได้ปริมาณมากมาย
เพียงแต่จะสร้างความเสียหายเรื่องของพายุลูกเห็บกับลมแรงซะมากกว่านะครับ
ฝนของเราจะมาประมาณกลางเดือน

เป็นการฤดูฝนจากลมมรสุมนะครับช่วงนั้นจะฝนที่ที่ค่อนสม่ำเสมอกว่านี้และเป็นบริเวณกว้างกว่านี้ครับ ครับ

นี่คือหนึ่งคำยืนยันจากกรมอุตุนิยมวิทยา
สรุปก็คือปรากฏการณ์เอลนิโยจบแน่นอน
ฤดูฝนปีนี้คาดการณ์ว่ามีแนวโน้มเป็นไปได้สูงนะครับ
ฝนจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติปีหน้า
ลานีย่านั้นจะทำให้เกิดน้ำท่วมหรือไม่ต้องติดตามต่อไป
นั่นก็หมายความว่าตอนนี้หรือเพียงอีกหนึ่งเดือนครึ่งเท่านั้นนะครับ

ฝนที่ตกมาในระยะนี้คงจะต้องสำรอง
แล้วก็น้ำที่อยู่นะตอนนี้คงจะต้องมีการบริหารจัดการ
เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
เพื่อที่จะต่อสู้กับภัยแรงต่อไปครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ